คุณผู้ชมครับยังมีเรื่องของความสูญเสียกับเรื่องของน้องไก่
คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมเด็กชายเจ็ดขวบที่หายออกจากบ้านไป

สุดท้ายแล้วเจอร่างของน้องไปอยู่ในหนองน้ำน้องเสียชีวิต
ครอบครัวเชื่อว่ามันเป็นเรื่องราวของอุบัติเหตุ
ถึงแม้น้องจะเคยมีพฤติกรรมไปขโมยของกินชาวบ้าน
แต่เชื่อว่าคงไม่มีใครที่จะฆ่าน้องหรอก
ซึ่งก็สอดคล้องกับร่างทรงที่ครอบครัวไปดู
ว่าเป็นเรื่องราวของอุบัติเหตุทำให้น้องนั้นตกน้ำและเสียชีวิต
น้องไก่หรือว่าเด็กชายกิตตะพงศ์อายุเจ็ดขวบ
หายตัวไปตั้งแต่สายของยี่สิบเก้าเมษายน
จนกระทั่งวันที่หนึ่งพฤษภาคมนี่ครับก็ไปเจอน้องลอยขึ้นมา
กลายเป็นศพจมน้ำเสียชีวิตในคลองท้ายหมู่บ้าน
ในตำบลครองลานพัฒนาอำเภอครองลานที่กำแพงเพชร
ปกติน้องไก่จะอยู่กับปู่ครับปู่ประยูนอยู่กันสองคน
เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ของน้องก็แยกทางกันไป
ก่อนที่จะเจอร่างของน้องไก่เนี่ย
ครอบครัวไปให้ร่างทรงเป็นร่างทรงเจ้าพ่อเสือ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในครองลานที่เขานับถือกันก็
เข้าทรงให้หน่อยว่าน้องไปอยู่ที่ไหนอย่างไร
ร่างทรงก็ทำนายว่าเดี๋ยวจะเจอร่างของน้องตอนสิบเอ็ดโมง
ซึ่งก็เจอตอนสิบเอ็ดโมงกว่าจริงตามที่ร่างทรงทำนายนะครับ
ผู้สื่อข่าวได้ขอให้ร่างทรงของเจ้าพ่อเสือเข้าทรงอีกครั้ง
เพื่อดูซิว่าพอจะทราบสาเหตุการเสียชีวิตของน้องหรือเปล่า
ร่างทรงเจ้าพ่อเสือยืนยันว่า
เหตุการณ์ที่น้องเสียชีวิตไม่มีใครทำร้ายน้อง
เรื่องที่มันเกิดขึ้นเพราะมันเกิดจากความดื้อความสนของเด็ก
พลัดตกน้ำและเสียชีวิตไปเอง
อันนี้คือสิ่งที่ร่างทรงของเจ้าพ่อเสือได้บอกออกมานะครับ
ร่างทรงยังบอกด้วยว่าเห็น
เห็นน้องไก่ครั้งสุดท้ายเนี่ยตอนนั้นเนี่ย
เจ้าตัวเดินเล่นอยู่ตามสุนัขที่เลี้ยงไว้สี่ตัวไป
คุณผู้ชมดูภาพประกอบไปด้วยอันนี้ตามคำบอกเล่า
ตามคำทำนายของร่างทรงนะฮะ
พอไปถึงจุดเกิดเหตุ เจ้าหมาเนี่ยมันกระโดดลงไปในคลอง
น้องไก่ก็เลยกระโดดตามไปแต่พลาดท่าจมน้ำเสียชีวิต
แต่หมาสี่ตัวน่ะมันขึ้นอีกฝั่งหนึ่งได้นะครับ
เอาไปฟังเสียงร่างทรงเจ้าพ่อเสือท่านทำนายนิดนึงฮะ
มันโดดตามหมาทีนี้มันก็คิดว่าหมาข้ามได้มันก็โดดตาม
ตอนนี้ฝนตกแรงมันพัดหน้ามันก็เลยคว่ำ
มึงต้องคิดอย่างนี้เข้าใจเปล่าเออมึงไม่ต้องไปอย่างนั้นอย่างนี้
กูจะพาไปชี้จุดว่ามันตายตรงไหนน้ำมันพัดมานี่ดีมันไม่เข้าท่อเห็นไหมเมื่อวานเนี่ย
ถ้ามันเข้าท่อมึงไม่เห็นร่างมันหรอกตอนมันอยู่มึงก็ไม่ค่อยจะเท่าไร
มึงไม่ต้องมาร้องไห้ว่ามานั่นคือแม่เก่าแม่แก่มันรับไป
กูบอกได้แต่กูบอกแค่ว่าช้างกูมาตายเก้าตัว
เออไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวกูลืมกูลืมมึงอย่าพูดมั่วสิ
ช้างกูมาเจ็ดตัวแต่มันกลายตายเก้าตัว
เออกูกลับแล้วเนาะกูกลับแล้วเนอะ
พูดเสร็จปุ๊บร่างทรงเขาก็ออกจากร่างของผู้หญิงคนนี้ไปนะครับ
ขณะที่ป้าของน้องไก่ชื่อว่านางกระหนกวันก็เชื่อว่า
ก็น่าจะสอดคล้องกับที่ร่างทรงได้ทำนาย
ว่าน้องอาจจะลื่นแล้วพลัดตกน้ำไปเอง
ถึงแม้ที่ผ่านมาน้องจะมีพฤติกรรมไปขโมยของกินชาวบ้าน
แต่เชื่อเหลือเกินว่าชาวบ้านคงไม่ถือโทษถึงขั้นกับทำร้าย
ทำให้น้องเสียชีวิตหรอกนะครับ
เขาไม่มีเพื่อน เขาเหมือนแบบ hyper เขาไปเรื่อยๆของเขาอะเขาเขาจะอยู่เหมือนเด็ก
ธรรมดาอะไรอย่างนี้เขาอยู่ไม่ได้ จริงชีวิตน้องไก่น่าสงสารนะ
พี่เบิร์ดปุ้ยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าชีวิตน้องเขาน่าสงสารอย่างไร
แต่ว่าเดี๋ยวดูเรื่องของการแกะรอยก่อนแกะรอยตามเส้นทางที่คาดว่าน้องเนี่ย
จะเดินลงน้ำไปได้อย่างไรและทำให้น้องเสียชีวิตนะครับ
คือทีมข่าวเนี่ยเริ่มสำรวจไปจากบ้านของน้องเพื่อดูว่าเอ๊ะน้องเขาจะเดินไปได้ยังไงจากบ้านนะฮะ
คือน้องไก่อยู่กับปู่นะฮะก็มีไร่มันสัมปะหลังเนี่ยล้อมบ้านเอาไว้นะฮะ
แล้วก็มีสองเส้นทางที่น้องจะไปได้คือหนึ่งทางหลักเนี่ยสามารถเดินผ่านไร่มันไปแอ่งน้ำ
หรือว่าคลองที่พบศพน้องได้อีกทางนึงเนี่ยที่ไปมันก็จะมีบ้านร้างอยู่
น้องอาจจะชอบไปนั่งเล่นบ้างอะไรบ้างตามคำบอกเล่านะซึ่งบ้านร้างเนี่ยนะฮะ
มันมีทางเดินไปจุดที่ไปที่ครองที่ไปเจอที่น้องเสียชีวิตได้นะฮะ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็พาทีมข่าวไปพร้อมกับพ่อของน้องไก่
เดินลัดเลาะไปตามเส้นทางของไร่มันสัมปะหลังไปจุดที่เจอศพของน้อง
ระยะทางจากบ้านถึงจุดที่เจอศพเนี่ยห่างกันสองกิโลนะฮะ
แล้วพบว่าระดับน้ำในจุดที่พบศพมันลึกสักประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร
ซึ่งคาดว่าน้องไก่น่าจะเดินมานี่นะฮะแล้วก็ตกลงไป
อาจจะมีการลัดเลาะตรงคันนานะฮะแล้วก็เดินข้ามท่อนไม้อันนี้เล็ก
แล้วก็พัดตกลงไปในน้ำ น้องตัวนิดเดียวแล้วก็ตกน้ำไปเมื่อ กี้
ที่ผู้ชายคนนั้นเขาเอากิ่งไม้มาวัดความลึกอะ พยายามวัดว่าเออถ้าเกิดน้องลื่นลงไป
น้องจะสามารถช่วยเหลือตัวเองขึ้นมาได้หรือเปล่าอะไรยังไงนะ
แต่ว่าไม่รู้ว่าตอนที่เจอเนี่ยน้ำอาจจะสูงกว่านี้หรือเปล่า
หรือว่ามีฝนตกร่วมด้วยนะครับแต่ว่าก็เป็นจุดนี้แหละนะฮะ
ขณะที่นายพยาวพ่อของน้องก็บอกว่าลูกชายน่าจะออกจากบ้านไปหาปลา
คำถามคือน้องหาปลาเป็นเหรอแต่คือน้องเนี่ยเคยไปหาปลากับปู่
ปู่ประยูนเนี่ยเคยพาลูกชายไปทำนาไปหาปลาคงจะเห็นก็เลยไปทำตามนะฮะ

น้องเขาเคยจับอึ่งอะไรอย่างนี้กลับบ้านด้วย
อืม คือชอบหา
ชอบหาปลาครับน้องเขารู้ว่าตรงนี้หาปรุงหาปลาแล้ว
อะไรมีร่องคลองอะไรนิดหน่อยน้องเขาเข้ามา
แต่ผมไม่รู้ว่าน้องเขามานี่ไงวันนั้น
ถ้ารู้ผมก็มาตามแล้วมันเด็ก ทั่วไป
ก็มีส่วนดื้อนิดหน่อยเป็นเด็กล่าเริงอะไรอย่างนี้
ต้องบอกว่าพ่อแม่ของน้องเขาแยกทางกันนะฮะ
เราก็ไปถามแม่ของน้องชื่อว่าคุณฤทัย
แม่ของน้องเดินทางมาจากจังหวัดสุรินครับ
เปิดใจกับทีมข่าวบอกว่า หนูไม่เจอหน้าลูกหกปีแล้ว

แต่คุณปู่เขารักกับผูกพันกับหลานคนนี้มาก
เขาก็ทำใจไม่ได้ที่จะแยกปู่กับหลานเขาออกจากกัน

ทันทีที่รู้ว่าลูกหายตัวไปก็หวั่นใจ
แต่ก็ไม่คิดว่าถึงขั้นกับเสียชีวิต
ในใจก็ยังคิดอยู่ว่าลูกต้องมีชีวิตอยู่
ระหว่างนั่งรถมาก็บนบานสารกล่าวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไป
ขอให้เจอลูกสุดท้ายก็ได้ข่าวร้ายก่อนที่จะมาถึงว่าลูกเสียชีวิต
รับว่าตอนแรกติดใจเรื่องของสาเหตุการเสียชีวิต
ว่ามีคนทำให้น้องตายหรือเปล่า
แต่คุณหมอธนสูตรแล้วก็แจ้งว่าสาเหตุคือลูกจมน้ำเสียชีวิตเอง
ซึ่งตามร่างกายก็ไม่เจอบาดแผลไม่มีร่องรอยการถูกทำร้าย
ก็เชื่อว่าไม่ได้มีการฆาตกรรมก็คลายความสงสัยประเด็นนี้ไปนะ
ก่อนที่จะทำใจยอมรับก็มาเนี่ยเคยมาทำบุญให้น้อง
ซึ่งก่อนหน้านี้ราวสองอาทิตย์ได้ฝันเหมือนเป็นลาง
ฝันว่าน้องหายออกจากบ้าน
ฝันคือตามตามตามเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
แล้วก็ไม่คิดว่าไอ้ฝันนั้นมันเป็นจริง

ใช่พอแอบไปเล่นบ่อยปู่เขาก็ต้องไปตาม
แต่ครั้งนี้อาจจะแบบพลาดอะพี่พลาดไปเนอะ
เขาก็เลี้ยงดีเต็มที่แล้วเป็นเพราะว่าลูกเราดื้อด้วยค่ะ

ก็คงจะเป็นอุทาหรณ์ที่หาซื้อไม่ได้เลย
ก็กลัวต่อไปก็กลัวกลัวคนที่อยู่
ที่บอกว่าสงสารชีวิตน้องพ่อแม่แยกทางกันปู่เป็นคนเลี้ยงดู
อาจจะไม่ได้รับความอบอุ่นเท่าที่ควร
น้องอยากได้สิ่งที่ขาดน้องก็ไปขโมยไปหยิบของชาวบ้านเขา
เดี๋ยววันนี้ครอบครัวจะมีพิธีชาปนกิจศพของน้องนะครับ

ใครมีบุตรหลานดูแลให้ดี

แล้วน้องอายุประมาณนี้นะครับ
หลายคนสงสัยว่าไปจับปลาอะไรจริงเหรอ

วิถีชีวิตบางทีไปกับพ่อไปกับแม่บ้าง

นะฮะเพราะว่าเคยไปไงแต่ก็ไม่คิดว่ามันจะมาเจอจุดจบแบบนี้ ใช่ครับ